คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
พี่คนขับรถกระบะคันนี้เนี่ย

ตุนไว้ก่อนแล้วทีนี้เอาถังวางไว้ตรงท้ายรถกระบะ

ไหลลงจากรถเต็มไปหมดเลย

เกิดสิครับเหตุการณ์มันจะพีคขึ้นเรื่อย

ชาวบ้านเห็นแล้วโอ้ยรถคันนี้แหละคันขาว

ลุ้นกันซะหน่อยนะตรงถนนมีน้ำมันแล้วนะ

นี่ฮะ เดี๋ยวดูนะไปอาคันนี้ลื่นปื้ ไป

นี่ คุณ คันต่อไปมา ล้ม เลย

บนถนนห้าแยกน้ำกระจายอำเภอเมืองสงขลา

มีผู้บาดเจ็บหลายคนเพราะว่ารถจักรยานยนต์

แล้วก็กันรถโบกรถไม่ให้คันข้างหลัง

แล้วก็ต้องเตือนรถมอเตอร์ไซคันอื่นด้วยนะครับ

มันฟ้องว่ารถกระบะคันสีขาว

คุณทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้หลายคันนะฮะ
ทีนี้รู้แล้วว่าคนขับรถเป็นใครครับ

มาที่สภ.เมืองสงขลารวมถึงรถกระบะคันก่อเหตุและกะลอนน้ำมันที่ท้ายรถนี่พี่เข้ามาแล้ว
พลยอมรับบอกว่าผมเป็นคนขับรถกระบะคันเกิดเหตุจริงครับ

ผมคือเบรกรถกระทันหัน
และแกลลอนน้ำมันถังน้ำมันที่อยู่ท้ายรถ

นักข่าวของเราก็ถามพี่แล้วเห็นไหมว่าน้ำมันมัน

ผมเห็นครับเพราะตอนนั้นผมยังมาเก็บ

รถมันเบรกแล้วก็มันสไลด์ไปหน้า
คือเราน้ำมันมันเต็มแกลลอนใช่ไหม

แต่มันมันก็มันหลุดลงมาด้านหลังแล้ว
หลังจากที่น้ำมันมันลงพื้นแล้ว

แล้วพี่ไปไหน ตอนนั้น

ก็มันหล่นลงไปแล้วไม่รู้จะทำยังไงครับ

เขาตอบเสียงอ่อยแล้วก็ยิ้มแห้งเอาคุณ

นั่นสิฮะ พอเห็นแบบนี้เลยนะคะ

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
แล้วก็ต้องนำตัวพี่เขาส่งดำเนินคดีต่อไป
จริงคือพอน้ำมันมันที่ถนนมันมีคราบน้ำมันแบบนี้

มาแบบมากรบเพื่อให้รถคันหลังที่ตามมา